มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
แล้วก็มาถึงช่วงมูขั้นเทพของเราที่วันนี้จะมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับในการมูให้เฮง
หมูให้ปังดังทั่วไทย จะเป็นที่ไหนตามมูขั้นเทพไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มพี่มดดำแล้วก็แฟนรายการมูไนท์
ในวันนี้ผมพามาที่วัดวัดหนึ่งครับ คือเป็นวัดสำคัญเลยทีเดียว
เป็นวัดที่ผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
เพราะตั้งแต่เริ่มมาอยู่กรุงเทพในปีสองพันยี่สิบแปด ก็มาไหว้พระที่วัดนี้
ชีวิตที่ดำเนินมาเนี่ยก็หาโอกาสมาวัดนี้เป็นลำดับ
ถึงขนาดว่า จัดทัวร์ไหว้พระเก้าวัดชมเมืองทุกต้นปีในระยะเวลาประมาณสักสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีคณะทัวร์เนี่ยเดินทางมาไหว้พระสักการะที่วัดนี้ ถือว่าเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่
หรือทำบุญต้อนรับในวาระชีวิตใหม่ๆใครจะขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะแต่งงานก็พาคนรักมาไหว้พระที่วัดนี้ก่อน
ใครจะเริ่มต้นงานใหม่ จะเปิดสินค้าออนไลน์ตัวใหม่ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
ควรจะมาที่วัดนี้เพราะวัดนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลก็แปลว่าร่มโพร่มใส
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ
เป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและยังเปรียบเสมือน
เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับ
เพราะเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง
และที่น่าภาคภูมิใจยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียน
เป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอีกด้วยครับ
พระวิหารหลวงแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่
และพระนอนองค์นี้มีนามตามพุทธศาสนาว่า
พระปางโปรดอสุรินทราหูโอ้โหนี่สำคัญนะ
ใครเกิดราศีกรกฎ ถูกราหูทับ
ใครเกิดราศีมังกรถูกราหูเหล็ง
ใครเกิดราศีมิถุนถูกราหูค้นทรัพย์
และอยู่ราศีอื่นที่มีภัยจากราหู
ต้องมาไหว้หลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์ปางโปรดอสุรินทราหูองค์นี้
เรามาถึงที่วิหารสารลายข้างกับวิหารหลวงพ่อพระนอน

ก็มีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดที่เนี่ย
มีพุทธรูปประจำวันเกิดอีกหลายองค์อยู่รอบพระอุโบสถ
เป็นลักษณะของทำวิหารเอาไว้ นะครับ

แต่ว่า ใครที่เกิดวันใดก็จะมาปิดทองอธิษฐาน
ตามรูปประจำวันเกิดของตัวเองที่อยู่หน้าพระวิหารหลวงพ่อพระนอน
วิธีการเนี่ยก็สวดคาถาบูชาก่อน

พุทธบูชามหาเตชะวันโต
ชาสักการะหลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์จงเป็นมหามงคลคุ้มครองป้องกัน
และเป็นมงคลให้ข้าพเจ้า ตลอดจนแฟนรายการมูไนท์
และทุกคนที่ได้ชมได้อธิษฐานร่วมกันนี้จงเป็นสรรพมงคลประเสริฐ
จงบังเกิดขึ้นจากนี้สืบไปด้วยเถิน
หลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปด้านนอกแล้ว
ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยญาติซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ก่ออิฐถือปูน
ปิดทองทั่วทั้งองค์และเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ
พระนอนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่สองพุทธศาสนา คือเป็นพระปางศรีหไสยาสน์
คำว่าสีหะเนี่ยก็คือราชสีห์ สายญาติเนี่ยแปลว่าประทับนอน
แต่ถ้าลืมตาเนี่ย โปรดอสุรินทราหูเพราะยังลืมตาอยู่ยังไม่หยับสังขาร
ลืมตามองโปรดอสุรินทราหูเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้แน่นอนจะต้องเป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู
และมีพระวรกายที่ใหญ่โตเพราะว่าพระองค์แสดงฤทธิ์ แสดงฤทธิ์ในการปราบให้ราหูลดทิฐิเพราะฉะนั้นเนี่ย
ราหูไม่อยู่จริงเพราะว่ามีพระปางนี้นะฮะดูฮะเห็นไหมครับ ดูพระเนตรท่านลืมเห็นไหมครับ ข้าพเจ้าขอบูชาสักการะหลวงพ่อพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่เบื้องหน้านี้ ขอน้อมอนุโมทนาพลอยยินดีกับเจ้าฟ้าหญิงนรินทรเทวีผู้สร้างองค์พระปฏิมานี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาขอน้อมอนุโมทนา
ตลอดกาลและนานเทิน
ในความคิดของผมเนี่ยพระนอนองค์นี้ที่วัดโพนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ดูเข้มขลังลงตัว แล้วดูดูได้รับการดูแลทำนุบำรุงด้วยพระราชศรัทธาด้วยศรัทธา
หมายความว่า พระนอนที่พม่าถึงจะตาหวาน
พระนอนที่วัดขุนแม้จะรูปร่างยาวกว่า
แต่พระนอนที่มีพระวรกายที่งดงามปิดทองแล้วก็มีองค์ประกอบเครื่องประกอบด้วยศรัทธา
มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ในพระอารามหลวงที่สำคัญที่วิจิตรคู่กรุงรัตนโกสินทร์
เป็นพระนอนองค์นี้ครับและที่สำคัญผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ
เราเห็นด้านด้านด้านนู้นนะครับด้านพระเศียรพอเรามายืนตรงเนี้ย
ภาพฉายแห่งความยาวเนี่ยนะครับเวลาเรายืนมองนะครับให้เพ่งมองอธิษฐาน
วันนี้หนอสร้างด้วยศรัทธานี้หนอสร้างด้วยแรงอธิษฐาน
นี้หนอสร้างด้วยพระราชศรัทธานี้หนอบำรุงด้วยพระราชศรัทธา
แปลว่าพระนอนองค์นี้มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์มีพระราชศรัทธา
พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์มีพระราชทา
ที่ธรรมนุบำรุงคนมาเห็นก็ยังซึ่งความปราบปลื้มใจ
จะเป็นชาวศาสนาพุทธหรือนอกศาสนาพุทธมาเห็นพระนอนองค์นี้
จะมีความปราบปลื้มใจนี่จุดมูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่ฝ่าพระบาทจะมีมงคลร้อยแปดผมว่ามงคลร้อยแปดนี้สำคัญมาก
คืออย่างนี้ครับ คุณไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นในศรัทธามายาวนาน
แล้วเราเดินผ่านฝ่าพระบาทเนี่ยจะมีมงคลร้อยแปดดูนะครับ
เหมือนมีพลังเหมือนกับแสงอันเป็นมหามงคลตกมากระทบต่อตัวเรา
แต่แสงนี้เป็นแสงมงคลในความเป็นมงคลเห็นไหมครับ
นี่คือมงคลร้อยแปดที่งดงามวิจิตรนะครับ เขาจะมีมงคลไม่ว่าจะเป็นมงคลพระมหาสังนะครับ
หรือพัดโบกนะครับเนี่ย จะเป็นมงคลต่างๆมงคลตามความเชื่อนะครับ
มีร้อยแปดประการล้วนปรากฏอยู่บนการเขียนลายที่ฝ่าพระบาท
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามายืนตรงนี้กลางฝ่าพระบาทผมก็จะนำอธิษฐานนะครับ
สาธุข้าพเจ้าขอบูชาสักการะซึ่งมงคลในความเชื่อความศรัทธา
ของพระพุทธศาสนาของฝ่ายเทวนิยม
ที่ประดิษฐานใน ฝ่าพระบาทแห่งองค์พระสัมมาในรูปเคารพของหลวงพ่อพระนอน
ที่วัดพระเชตุพนแห่งนี้จงเป็นมงคลที่ดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
ผู้มาบูชาศักระจงได้พบพานแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ดลให้เกิดความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจากนี้สืบไปได้เถิน
อีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับคือใส่บาตรหนึ่งร้อยแปดบาทเพื่อเป็นมงคล
ผมไม่รู้ว่าประเพณีมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ตอนที่ผมมาไหว้เองสักการะเองเมื่อสักคือยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
พร้อมทั้งนำคณะทัวร์มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ลูกทัวร์ทุกคนชอบมากเลย เรื่องบาทเนี่ย
อธิษฐานครับอ่านะดูนะขอให้รวย ขอให้มีบุญราศี
เป็นที่รักแก่มนุษย์เป็นที่รักแก่เทวดาทำมาค้าขึ้น
เป็นคนที่มีร่างกายหอมจงเป็นคนที่มีเสียงกังวาน
จงเป็นบุคคลที่ทำอะไรประสบความสำเร็จจงเป็นบุคคลที่มีความเจริญก้าวหน้า
เป็นคนที่มีสติปัญญาจงเป็นบุคคลที่แค้วคาดจากอุบัติเหตุ
จงเป็นบุคคลที่แคล้วคลาดจากอุบัติภัยจงทำสิ่งใดจงมีความเจริญรุ่งเรือง
มันทำให้เรามีสติในการอธิษฐานคุณก็หยอดแล้วอธิษฐานไปนะครับ
จงแฟนมูไนท์จงรวยแฟนรายการมูไนท์จงสำเร็จ
ใครมาทำแบบนี้ก็คงให้มีความเจริญก้าวหน้า
ใครมาทำแบบนี้ก็ขอให้มีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จในทุกประการ
ใครมาทำบุญไหว้พระและอธิษฐานก็ขอให้สำเร็จในทุกประการดังที่ปรารถนา
ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกประการมีความสุขมีความสำเร็จ
จะเหลือนะฮะเหลือเข้าใครเกิดมา สาธุ
ขอให้มงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน
จงสำเร็จเป็นบุญปฏิหารในแรงอธิษฐานเป็นสักขีพยานเสียงกังวานที่เกิดจากเหรียญกระทบบาท
นั้นในทุกประการที่เป็นมงคลเทิน
นี้คือบาทสะดอกเคราะห์ เพราะอยู่ด้านหลังองค์พระนอนอันศักดิ์สิทธิ์
มันอาจจะมาเกี่ยวข้องในความหมายของผมนะความหมายของผมคือ เรื่องของเทวดานพเคราะห์
เทวดาทั้งหมดเนี่ยจะมีกำลังรวมกันได้ร้อยแปด เริ่มต้นตั้งแต่พระอาทิตย์กำลังหก
กำลังสิบห้าพระอังคารกำลัง

รวมกันเนี่ยนะครับ จะได้ร้อยแปดพอดี

ใครมาหยอดอธิษฐานเคราะห์หมดโชคเพิ่ม
สิ่งที่เป็นสิ่งละอันพันละน้อยในเรื่องต่างที่เป็นมงคล
และเป็นมงคลที่ไม่ใช่เกิดจากสคริปต์แต่เป็นมงคลที่เกิดจากการเดินทางในชีวิต
ตามวัยของผมรักเลขานิเทศจะนำมาบอกกล่าวเล่าขาน
แต่ที่สำคัญวันนี้มงคลใดๆก็ตามทีที่เกิดขึ้นและปรากฏ